เรื่องของอุบัติเหตุที่มรยองคุณผู้ชมครับ
มีรถพ่วงข้างนะฮะซึ่งบรรทุกของเก่ามาเต็มคันก็ขี่ไป
แล้วไปชนประสานงากันกับรถกระบะคุณผู้ชม
รถกระบะพุ่งตกน้ำไปอีกต้องไปช่วยทั้งคนที่มากับกระบะ
แล้วก็ต้องไปช่วยคนที่มากับรถพ่วงข้าง
เพราะก็บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับหลังเกิดเหตุกู้ภัยสว่างพรกุศลมรยอง
ก็เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบายพาร์ทสาม
ทางลงต่างระดับเกาะลอยมุ่งหน้าไปยังแยกบ้านดอนอำเภอเมืองมรยอง
พอไปถึงก็ไปพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ซึ่งบรรทุกของเก่ามานะถูกชนเต็มแรงจนผิดรูปไป
ข้าวของที่บรรทุกมาก็เป็นถังเอ่ยอะไรเอ่ยกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
แล้วก็มีคนเจ็บที่มากับรถคันนี้สองคน
ก็คือนางอนงบุรามรมอายุหกสิบห้าปีแล้วก็นายสมเพชรบุรามรมอายุหกสิบสี่ปี
ทั้งสองคนเป็นพื้นเพอยู่ที่ชายภูมินู่นแหละครับ
ทั้งสองคนอาการสาหัสพอกู้ภัยมาถึงต้องรีบปั๊มหัวใจก่อน
ให้ชีพจรกลับคืนมาแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
ทีนี้ห่างจากรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปเนี่ยนะฮะ
ไปเจอรถกระบะสีดำไปตะแคะนี่โอ้โหตกอยู่ข้างทางเป็นคูน้ำ
แต่น้ำไม่ได้ลึกมากนะก็ตะแคงอยู่แบบนี้
แล้วข้างในคนขับอาการสาหัสหมดสติเช่นเดียวกัน
กู้ภัยต้องไปทุบกระจกแล้วก็นำร่างของคนเจ็บออกมานะครับ
คนเจ็บก็มีทั้งรถกระบะแล้วก็รถพ่วงข้างนะฮะ
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณเจษฎาเขาบอกว่า
คือเขาเนี่ยกำลังเตรียมร้านนะฮะอยู่ตรงนั้นนะฮะสักพักนึงได้ยินเสียงคนกันโค้มเลย
ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยรถสิบล้ออ่ารถสิบล้อยางระเบิดหรือเปล่านะฮะ
เขาก็ตกใจพอเดินไปดูโอ้โหเห็นข้าวของเกลื่อนถนนเลย
เขาก็เห็นแล้วรถชนกันเขาเป็นคนโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วก็เดินไปเจอมีคนเจ็บนอนอยู่
รถเองก็กระเด็นตกคูน้ำข้างทางไปแล้วหัวรถจมอยู่ในน้ำด้วย
นะก็รีบแจ้งให้คนไปช่วยกู้ภัยก็มาช่วย

โค้มแล้วเข้าใจว่าสิบล้อน่ะยางแตก ดังมากเลยเพราะว่าเส้นเนี่ยปกติสิบล้อมันจะยางแตกประจำ ผมก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นมอเตอร์เห็นขยะมันเกลื่อนเลยไงก็มีมีผู้หญิงเขานอนอยู่อยู่ข้างหน้ามอเตอร์ไซค์แล้วผู้ชายเขาหัวทิ่มลงไปในน้ำอะแล้วก็ช่วยกันดึงขึ้นมา เสียงดังมากไหมพี่ ครับรถกระบะใช่ไหมครับ รถรถกระบะเขาก็ ช่วยกันทุบกระจกแล้วก็เขาน่าจะหน้าอกเขากระแทกพวงมาลัย มาคนเดียว เจ็บเหมือนกันใช่ไหมครับ เขามากระบะนี่มากี่คนอะ มาคนเดียวใช่ไหม

ระหว่างสัมภาษณ์ไปก็จะมีคนกวาดได้ยินเสียงแก้วใช่ไหม
แตกเต็มเพราะว่าไอ้รถบรรทุกของเก่ามันมีขวดด้วย
มันก็แตกเกลือนเนี่ยเกลือนถนนไปหมดเลย
ทีนี้ตำรวจสภ.เมืองระยองเองก็เดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดไปหาสาเหตุว่าเอ๊ะกระบะกับรถพ่วงข้างเขามากันยังไง เขามายังไงถึงได้ไปชนประสานงานกันแบบนั้นมีฝ่ายไหนล้ำเข้ามา ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวคงต้องไปสืบหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ